กัปตันอุ้มธีรทรบุญมาทันนั้น

แล้วก็ลงซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้แล้วครับ
ความเคลื่อนไหวล่าสุดของทัพช้างศึกทีมชาติไทยนะครับที่อยู่ระหว่างเก็บตัวฝึกซ้อมเตรียมสู้ศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียที่ไทยนั้นจะเปิดบ้านพบกับซาอุดิอาระเบียในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนี้ครับที่สนามราชมังคลากีฬาสถานล่าสุดครับ
โค้ชซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองกุนซือใหญ่ทีมชาติไทยเปิดเผยว่ากัปตันอุ้มธีราทรบุญมาทันสามารถลงซ้อมแท็กติกร่วมกับเพื่อนร่วมทีมได้แล้วเชื่อว่าจะเป็นกำลังสำคัญให้กับทีมชาติไทยในการสู้ศึกครั้งนี้
พร้อมกับเผยว่าที่ผ่านมาก็ได้ศึกษาดูเกมคู่แข่งอย่างละเอียดมั่นใจว่าเกมนี้จะสามารถสู้ได้อย่างสนุกสูสีครับ
อกจากนี้ยังได้กล่าวถึงความได้เปรียบในด้านเสียงเชียร์ของแฟนบอลชาวไทยด้วยว่า
จะทำให้สนามราชมังคลากีฬาสถานเป็นนรกสำหรับทีมเยือนได้อย่างแน่นอนนะครับ